ตามตั้งแต่วันแรกที่บอกว่าจะเอาอะไรสารคัดหลั่งที่เจอที่น้องไปตรวจแล้วบอกใช้เวลาเดือนนึง
เอาง่ายข่าวน้องชมพู่ทำเรตติ้งสูงกว่าละคร

ถูก ทุกช่องทุกช่อง ทุกช่องที่มีข่าว นิดหน่อย
แต่หมายถึงว่าทำข่าวชมพู่ข่าวเดียวเนี่ยสามารถทำให้ช่องข่าวชนะเรตติ้ง
ทีนี้สถานการณ์ก็พลิกไปพลิกมานะคะ
ตอนนี้ก็มาลงที่ลุงพลและก็แม่น้องชมพู่
ตอนนี้ก็คือแม่น้องชมพู่เนี่ยลุงพลเขาก็แฉว่า
คือน้องชมพู่เนี่ยเสื้อที่บอกว่าเป็นหลักฐานเนี่ย
หายไปไหนก็คือแม่เผาไปด้วย
สถานการณ์การตามหาคนร้ายในคดีน้องชมพู่เนี่ยผ่านไปเดือนกว่าแล้วนะคะ
ก็ยังไม่สามารถจะจับตัวคนร้ายได้แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า

โดยคืนที่ผ่านมาเนี่ยด้านลุงพลลุงของน้องชมพู่
ซึ่งเป็นคนที่เอาศพน้องชมพู่มาให้นิติเวชทางกรุงเทพตรวจ
จำได้ใช่ไหมเออแล้วจนกระทั่งเจอว่าเออไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นลมตายนะ
แต่เมื่อคืนนี้นะฮะเขาก็ถูกเค้นถามจนตัวเขาเนี่ยเครียด
ก็เปิดเผยถึงเรื่องถุงเสื้อของน้องชมพู่เนี่ยที่เผาไปกับศพ
ซึ่งครอบครัวน้องชมพู่เผาไปคือไม่รู้ว่ามีเสื้อน้องชมพู่ที่หาไม่เจอ
นั้นเผาไปด้วยหรือเปล่าคือตอนนี้ วันก่อนหน้านี้คือลุงพลก็โดน
ว่าอาจจะเป็นลุงพลกลับมาที่ลุงพลอีก ลุงพลก็ย้อนกลับไปที่แม่อีก ค่ะ
คือตอนนี้คนในชุมชนนั้นก็มองหน้าแทบไม่ได้แล้วทุกคนถูกสงสัยหมดเลยเนี่ย
ตอนนี้นะฮะแฮชแท็กน้องชมพู่ก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้งหนึ่งในโลกออนไลน์
ทำให้หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าดูแล้วทัวร์น่าจะลงที่แม่น้องชมพู่นะฮะ
เพราะว่าข้อสงสัยนี่แหละว่าเผาเสื้อลูกไป

เป็นข้อจับผิดและข้อสังเกตทำให้การสัมภาษณ์แล้วก็ท่าทางใบหน้าตลอด
ก็เคยโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่ากินข้าวมื้อแรกหลังชมพู่หาย

อันนี้ในในนี้ยังเป็นความนิยม

ตอนนี้กำลังจะเปิดทวิตเตอร์ว่าขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้
ก็เลยดูเป็นการย้อนแย้งว่าอ้าวลูกหาย

ยังไม่จบนะฮะเรื่องนี้เราก็ตาม

กินข้าวมื้อแรกหลังจากชมพู่หาย

ปรากฏว่าข่าวนี้มันไปโป๊ะเพราะลุงพล

คนที่แบบว่าเหมือนกับคนวิกลจริตคนหนึ่งใช่ไหมที่เดินไปเดินมา
ซึ่งมันเป็นตัวละครที่เข้าออกหลายรอบพอสมควร
วันนี้น้ำหนักที่คนไปดูข่าวน้องชมพู่กันก็จะไปดูเกี่ยวกับลุงพล
ถูกต้องไหมฮะในขณะเดียวกันวันนี้ตัวละครใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งคนคือแม่
คือแม่แม่ออกมาปุ๊บ ทัวร์ลงแน่นอนเพราะว่าคนมีการกลับไป
เขาบอกว่าทุกวันนี้หลักฐานที่ดีสุดของมนุษย์คืออะไรนะฮะ

อันนี้คือรูปของแม่น้องชมพู่วันที่แบบว่า
เหมือนเขาบอกนี่ลูกหายไปทั้งคน

กินข้าวมื้อแรกหลังจากชมพู่หาย

ปรากฏคำถามที่อีกหนึ่งคำถาม

ถูกต้องไหมแองจี้เสื้อชมพู่อยู่ไหน
ปรากฏว่าแม่เป็นแม่แท้ของลูก

เชื่อว่าไทยรัฐนิวโชว์วันนี้คุณจะได้ดูอะไรกันมากขึ้น
ลุงพลเป็นคนเผยประเด็นนี้มาว่าเผาไปแล้วใช่ไหม

เพราะอะไรรู้ไหมฮะลุงพลโดนสอบเครียดโดนสอบเครียด

ว่าเสื้อน้องชมพู่ที่คนเขาหากันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเนี่ย

มันก็เลยแบบว่ามันจะไม่จบแล้ว

แล้วแม่จะบอกไหม วันนี้ต้องติดตาม
รู้สึกไทยรัฐนิวโชว์เขาลงพื้นที่ของเขา

วันนี้เขาบอกว่าเฮ้ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งวันพีคของครอบ

ตำรวจว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันไหนเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า
มันกระจัดกระจายไปหมดเลยนะ อืม หรือในทางการการสืบสวนสอบสวนเขาอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่าง
ซึ่งก็อาจจะมีแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้พี่ เราคิดว่าเฉพาะคนดูทีวีอะ
ใช่ไหมที่ติดตามข่าวน้องชมพู่คุณเข้าไปที่ทวิตเตอร์ในตอนนี้สิฮะ
คุณเข้าไปดูทวิตเตอร์ในตอนนี้ ปรากฏว่าน้องชมพู่ขึ้นขึ้นอยู่นานพอสมควรวันนี้มาเลยใช่ไหม
นะฮะน้องชมพู่เนี่ยข่าวแฮชแท็กน้องชมพู่เนี่ยขึ้นอยู่นานพอสมควรซึ่งในขณะนี้
นะฮะกลายเป็นขึ้นไปอันดับนั้นอันดับสูงพอสมควรแต่ก่อนหน้านี้น้อง
ชมพู่วันนี้ได้รับความนิยมนะฮะแฮชแท็กคนติดตามน้องชมพู่หลัง
จากที่ลุงพลออกมาเปิดเผยเรื่องราวมากมาย แล้วขีดแล้ว
นิยมในไทย สวยที่ไปซื้อต้นไม้ ที่ซื้อต้นไม้ ข่าวไม่ได้ข่าว อ่า
ท่านผู้ชมติดตามกันไปคงจะต้องเป็นหน้าที่ของทางไทยรัฐนิวโชว์
จะต้องดูข่าวว่าข่าวน้องชมพู่วันนี้
เราบอกแล้วฮะจุดคลายแม็กซ์อาจจะมาอาจจะ
อาจจะมาถึงหรืออาจจะมีอะไรเพิ่มเติม
ต้องติดตาม ไม่

งงผู้วิเศษออกมาเยอะพระออกมาเยอะ

ถูกต้องไหมล่ะพระทำอะไรทำไมถูกหวยหมดเลย
อยู่ดีมีคนวิกลจริตออกมา

สักพักเราก็ต้องคิดว่าเป็นคนนอก

แรกเริ่มต้นคืออะไรคิดว่าน้องชมพู่โดนข่มขืน

ให้ความสนใจว่าโอ้โหสังคมทำไมมันซามอย่างนี้
ทำไมมาโดนอย่างนั้นปรากฏไม่ใช่
ปรากฏไม่ใช่ผลการพิสูจน์มาน้องไม่โดนข่มขืนอ้าวแล้วน้องตายเพราะอะไรอะ
สักพักนึงเสื้อน้องอยู่ไหน วันนี้กลายเป็นแบบว่าอะอันนี้ก็ถือว่า
ลายแม็กซ์อันหนึ่งแล้วว่าถ้าสมมุติเป็นไปอย่างที่ลุงพลพูด
เสื้อน้องชมพู่แม่เป็นคนเผาก็ต้องไปต่อกันต่อไปอีกว่าเผาเพื่ออะไร
มีอะไรปิดบังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะทุกคนตามหาเสื้ออยู่
บาดแผลน้องยังไงตำรวจก็ยังไม่เปิดเผย ไม่มีใครเปิดเผยเลย
แต่ตำรวจก็ได้แต่พูดว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้มันจะเข้าเดือนที่สองเต็มๆแล้วนะ
เจ็ดสิบอยู่ไม่ใช่เดือนหรอกมันจะครบเดือนที่สองแล้วไม่ใช่จะเข้า
มันจะครบเดือนที่สองอยู่แล้วก็อย่างนี้มันก็ยังมีอะไรใหม่เราจะรู้ต่อว่ายังไง
ต้องติดตามเดี๋ยวรอดูไทยรัฐนิวโชว์วันนี้ซิว่าไปลงพื้นที่ได้ข้อมูล
จากคุณแม่มาเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะอีกอันนึงมีไอ้นี่ไหมพี่เมื่อกี้มีแฮชแท็กของ
ของคุณช้อนมีไหมคะ ช้อนบูรณะฮิรันยังไม่มี เพราะว่าก่อนเข้ารายการสักแป๊บหนึ่งเนี่ย ยังไม่ติดนะยังไม่
ที่ไปช่วยดับไฟป่า รวมแล้วอาจจะทะลุห้าสิบล้านบาท อาจจะทะลุห้าสิบล้านบาท
เพราะอะไรเขาเอาหลักอะไรมาพูดว่ามันอาจจะทะลุห้าสิบล้านบาท
เราย้อนกลับไปครั้งหนึ่งเขาเอาสองคนมาเทียบกัน

วรรณสิงห์เปิดรับการบริจาคดับไฟป่าสี่สิบชั่วโมง
วรรณสิงห์ได้เงินไปกว่าสามล้านกว่าบาท สามล้านกว่าบาท
ปรากฏว่าคุณช้อนบุรณฮิรัน
ระยะเวลาที่คุณช้อนเนี่ยเปิดรับบริจาคเป็นเวลาหนึ่งเดือน

เขาก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วคุณช้อนก็ออกเป็นคนบอกมาพูดเองว่าเงินสองแสนห้าเอาไปบูธโพสต์
ถูกต้องไหมฮะเอาไปบูธโพสต์แสดงว่าการบูธโพสต์คือคนจะต้องเห็นมากขึ้น
หรือการไปซื้อโฆษณาในเฟซบุ๊คนั่นแหละเอาง่าย
เขาก็เลยคาดคะเนว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แปดแสนมันอาจจะเป็นสามสิบล้าน
แต่ในขณะเดียวกันช้อนมีอยู่สี่ล้านคน ก็น่าจะได้สักสามสิบหก สามสิบเจ็ดล้าน
แต่ในขณะเดียวกันช้อนเอาไปบูธโพสต์อีกสองแสนสองแสนห้า
น่าจะได้เป็นห้าสิบล้านอันนั้นคือความคาดคณีอันนั้นคือ
ความคาดคะเนเขาก็เลยมาต้องการเช็คว่าวันนี้ช้อนบุรณะฮิรันหายไปไหน
สักพักนึงมีข่าวว่าช้อนแก้วแล้ว

เกลออกนอกประเทศไปแล้วเส้นทางธรรมชาติ

เพราะว่าด่านส่วนใหญ่ก็ยังปิดอยู่
แต่บางอันก็จะเกาะทั้งเส้นทางธรรมชาติ
เพราะว่าเห็นมีการเอารถตู้ไปสแตนบาร์อยู่ที่เชียงใหม่
แล้วก็เอารถอีกคันหนึ่งไปสแตนบายที่เชียงใหม่
แล้วก็เปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยที่โรงแรมตามเชียงใหม่
บางคนก็บอกว่าอุ้ยช้อนเนี่ยนั่งรถตู้เอาผัดกลับมากรุงเทพแล้ว
คำถามเดียวตอนแรกชรบุรณฮิรันมี โจทย์จะแถลงข่าว
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาปรากฏคนก็รอดูอย่างใจจดจอยจ่อ
นางไม่ได้แถลงข่าวมาถึงก่อนเข้ารายการไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยนะฮะ
นักพูดสร้างแรงบันดาลใจชื่อดังเนี่ย เขาก็ตอนนี้เองที่ยอมรับว่า
ทั้งประเทศต้องการคำตอบว่าเขาตกเป็นความไม่โปร่งใสในเรื่องเงินรับบริจาค
อาสาสมัครดับไฟป่าดอยสุเทพเราจำกันได้อยู่แล้วในช่วงโควิดที่บอกว่า
คนภาคเหนือเนี่ยเคาะซ้ำกรรมซัดนะโดนสองกรณีเลยนะฮะ
จนเป็นประเด็นล่าสุดคุณช้อนเขาออกมาโพสต์คลิปวีดีโอครับ
บนแฟนเพจเฟซบุ๊คส่วนตัวชี้แจงกรณีดังกล่าวในเรื่องเงินบริจาค
โดยสรุปใจความว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน เกิดคำถามขึ้นจากเพจหนึ่ง
ก็คือแหม่มโพดำทางออนไลน์เข้ามาเรื่องการบริจาค
เวลานั้นรู้สึกเป็นห่วงและมีเจตนาที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
จึงได้รีบร้อนออกมาชี้แจงทางโพสต์ในเฟซบุ๊กตนขออภัยในความไม่รอบครอบ
ในการจัดการบริจาคทั้งหมดความหละหลวมในการนำเสนอข้อมูลในชุดแรก
สื่อสารไปตั้งแต่ยังรวบรวมข้อมูลไม่ครบถ้วนดี
จึงให้ทีมงานเนี่ยสรุปอีกทีนึงรวมถึงเอาใบเสร็จทั้งหมดเนี่ยเอามา
ยอดอีกทีนึงนะครับยืนยันได้ว่าได้แจ้งในเพจแล้วว่า

จ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์ นะฮะ
ที่จริงยอดนั้นคือยอดที่ได้ใช้ไปโดยรวม
จากใบเสร็จก็คือเอาใบเสร็จทั้งหมดเนี่ย
บวกลบกันหมดว่าโอเคละใช้เงินไปทั้งหมดแปดแสนกว่า
ซึ่งในแปดแสนกว่าเนี่ย ใช้ไปแปดแสนกว่าบาท ใช้ไป
เราต้องให้ความเป็นธรรมเขาตรงนี้นะครับ
เขาบอกว่าภายหลังเนี่ยเมื่อเขาตรวจสอบอย่างถี่ถ้วน
ก็พบว่ายอดที่ใช้ไปตามใบเสร็จเนี่ยเป็น เก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สามสิบหก สตางค์
และในบัญชีนี้มีเงินเข้ามาในช่วงเวลาที่รับบริจาคทั้งสิ้น
เป็นเงิน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาท หนึ่ง สตางค์
ทันทีที่ทราบว่ามีข้อมูลตกหล่นจึงคิดว่าควรมีหน่วยงานกลาง
ที่เชื่อถือได้มาตรวจสอบในวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน
ตนหมายถึงคุณช้อนเนี่ยจึงรีบนะฮะยื่นจดหมายถึงหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ได้แสดงหลักฐานทั้งหมดต่อเจ้าหน้าที่เมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่เชียงใหม่
นะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็แสดงว่าในระหว่างที่เป็นข่าวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคุณช้อนเขาอยู่เชียงใหม่จริง

ว่าเงินเขาได้เท่าไรเอาเงินออกเท่าไรเอาเงินไปวัดนี้เท่าไร
เอาเงินไปวัดนั้นเท่าไหร่คุณบ๊วยก็ทำมาหมด
แต่คุณช้อนเงียบกริบปรากฏว่ายอดเงินทั้งหมด
ที่ได้รับการบริจาคของคุณช้อนณบัตรนาวที่รวบรวมกันแล้ว
ซึ่งเขาก็ยืนยันนะฮะว่าเขาให้หน่วยงานนะครับ
ทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นคนเข้ามาร่วมตรวจสอบกับเขาด้วย
เดี๋ยวเราต้องรอหน่วยงานว่าออกมาพูดว่ายังไงว่า

เขาบอกว่าเงินที่ได้รับบริจาคทั้งหมดของเขารวมแล้ว
ตอนนี้ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาท หนึ่ง สตางค์
หนึ่งสตางค์ เพิ่มมาจากตอนแรกนิด เก้าหนึ่งเลยเหรอ
เพราะตอนแรกบอกแปดแสนกว่าถูกไหมล่ะ
แล้วนี่ก็มาตรวจสอบใหม่เอามีเก้า
เช็คจริงทั้งหมดเป็นล้านสาม

เขาบอกใช้ตามใบเสร็จเขาก็คงมีใบเสร็จอย่างที่ว่า

แต่ยังไม่มีใครได้รับเงินนี้นะ

ข่าวว่าวันนี้คนเราไปคิดว่าเขาน่าจะได้รับเงินบริจาคเนี่ย

แต่ว่าเขาบอกเขาจะเอาไปให้พวกดับไฟใช่ไหมก็ไม่ได้

ใช่ไหม ถ้ามีถ้ามีใบเสร็จครบจากเก้าแสนนั้นก็ไม่
น้อมรับคำแนะนำจากผู้ใหญ่และสื่อต่างที่ปรารถนาดี
ผมขอแสดงความรับผิดชอบ
โดยจะรวบรวมเงินบริจาคทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์เนี่ย
ส่งไปอ้าวแล้วไฟมันดับแล้วฝนมันตกแล้วอะนึกออกมา
ส่งมอบให้เป็นตามวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือไฟป่าต่อไป
จำนวนเงินยอดบริจาคสามสิบมีนาคมถึงสามสิบเมษายนเนี่ย
เขาบอกมีการโอนเข้าบัญชีเขาเนี่ยทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง
สเตจเมนต์ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแผ่นนะฮะ
เป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาท
เงินอีกส่วนที่เข้าบัญชีบริษัทแล้วก็บัญชีส่วนตัวของผม
เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นเงินอีกสามพันห้าร้อยบาท

สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเงินที่ผู้โอนมีเจตนาเพื่อร่วมบริจาค
ก็สรุปแล้วไอ้ข่าวที่ปล่อยออกมาห้าสิบล้านเจ็ดสิบล้านแปดสิบล้าน

อันนี้เขาตรวจจากสเตจเมนต์ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแผ่น
แต่ก็ต้องอันนี้คือคุณช้อนออกมาพูดเองเขาบอกว่าโอเคละ
ตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ที่เขาบอกมีข่าวว่าคุณช้อนเปลี่ยนโรงแรมไปเรื่อยที่เชียงใหม่

เขาบอกว่าเขาต้องไปขอความช่วยเหลือเนี่ย
จากหน่วยงานของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยให้เข้ามาช่วยตรวจสอบ
มาตรวจสอบว่าเงินเข้าเท่าไหร่อะไรไง

น้อง อืมต้องธนาคารเช็คเลยอันนี้
ก็แบบของบ๊วยไงตรวจแล้วเจอเลย

ของคุณบ๊วยนี่เขาทำเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวให้คน

ซึ่ง แต่ตอนนี้ทุกคนอยากตรวจคือ
หลังจากมีข่าวว่าคุณช้อนอยู่แถวรามินทาวังหิน
ทุกคน ตามตัวกันยิ่งกว่า ตามตัว

อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเดินตามหากันยิ่งกว่าตอนนี้

คนมีชื่อเสียงในวงการตามหาก็ยิ่งกว่าว่า

คือเดินตามหากันยิ่งกว่าตอนนี้อยากจะรู้ว่าอยู่แถวนั้นจริงหรือเปล่า ไม่ใช่โปเกมอน

เขาบอกว่าวันนี้เขาแสดงเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจเหมือนกันว่า

ที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
อันนี้คือคือก็ต้องดูกันต่อไปว่าเป็นยังไง
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคนคาดคณีถึงแบบว่า ห้าสิบล้าน

แต่พี่บ๊วยก็มีที่มาที่ไป
ในการชัดเจนพอสมควร มันทำหลายวัดนะ หลายบัญชี

ฟังอยู่เนี่ย หลายคนบอกว่าไม่อยากให้เป็นคลิป

เกิดความไม่สบายใจในสังคมไทย
ในช่วงที่ผ่านมา ผมไม่ได้หลบหนีหายไปไหน

ผมใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาชี้แจงในวันนี้
ผมขอชี้แจงเรื่องการบริจาค
ผมพักอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่เป็นเวลาสองปี
และได้รับผลกระทบอย่างมากเรื่องหมอกควันและไฟป่า
ผมมีความทุกข์และมีเจตนาที่จะช่วยปัญหานี้มาโดยตลอด
ผมได้เห็นภาพความเสียหายรุนแรงจากไฟป่า
ผมจึงรู้สึกอยากมีส่วนร่วมในการกระจายข่าวทันที
โดยการเปิดรับบริจาค สี่สิบสอง นาทีแรก
ได้โพสต์เป็นบัญชีกองทุนลมหายใจจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งน่าจะเป็นช่วงที่คนบริจาคเยอะที่สุด
ในคืนนั้นพี่โตโน่ภาคินได้ติดต่อมาว่า
ขอร่วมบริจาคโดยการโอนเข้าบัญชีฌอน
เนื่องจากไว้วางใจและความคล่องตัวในการจัดการเงิน
จากนั้นผมเลยเข้าใจผิดว่าผมต้องเปลี่ยนบัญชี
ในโพสต์มาเป็นบัญชีตัวเอง
ผมดำเนินการรวดเร็วไม่มีการเตรียมตัวใด ๆ
เอาละฮะนี่ก็คืออย่างที่บอก
ด้วยความที่การสื่อสารภาษาไทยเขาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
เขาเขา เขาพูดภาษาไทยไม่ เก่งเหรอเราจะเห็นไม่ค่อย คล่อง พี่เคยสัมภาษณ์เขาแล้ว พูด ไม่คล่อง อะ เขาเกิดเขาเขาเกิดอเมริกาเขามี เขามี พาสปอร์ตอเมริกานะ หก ปี อยู่เมืองไทยหกปี อ๋อ เอาแล้ว เวลาเขา โพสต์อะเขาเพิ่งมา อยู่เมืองตอนที่ ตอน ที่เขา มามาเมืองไทย เขาเพิ่ง
ลับมาอยู่เมืองไทยเพราะว่าปีแรกกับพี่พี่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เขา ยาวๆจะลำบาก จนถึงวันนี้ ก็คือพูดภาษาไทยยาวๆจะลำบาก นี่

อีกสักครั้งหนึ่งขอก่อนไปข่าวรถเมย์
คุณยายของน้องชมพู่เนี่ย คุณยายเขาเปิดเผยว่าประมาณสองวันก่อนเนี่ย คุณยายมา
ตนได้พูดคุยกับลูกนะรวมทั้งแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
อันนี้คือมันด่วนพอสมควรซึ่งมาคุยกับตนแต่ก็ไม่มีป้าคนหนึ่ง
ป้าแตนป้าแตนนี่ก็เป็นเป็นหนึ่งหนึ่งในตัวละครใช่ไหมแองจี้ นะฮะ
แต่งกับลุงพล ป้าแตนกับลุงพลโดยมาพูดกับตนเรื่องลุงพล
ว่าตำรวจเนี่ยตอนนี้ทุกคนเนี่ยทำไมเหตุผลอะไรวะ
ทุกคนจะต้องมุ่งหน้ามุ่งมุ่งประเด็นไปว่าน่าจะเป็นลุงพล
ตั้งแต่แรกเลยอะ แต่ในในโซเชียลก็มีคนเห็นใจลุงพลเยอะว่า
ลุงพลเป็นคนดีค่ะลุงพลดูไม่ปลอมค่ะ แล้วก็บอกว่าเนี่ย อืม
อ่ามีติดใจพ่อกับแม่ เห็นไหม กลายเป็นว่าฉันบอกแล้วไงคนเริ่ม
วันนี้คดีมันจะพลิกไปแล้วจากลุงพล
เอาตรงถ้าสมมุติณวันนี้สมมุติเราเป็นตำรวจ
เราทำละครแนวสืบสวนสอบสวนกันเรื่องหนึ่ง
ลุงพลต้องจะเป็นเป้าที่สุดถูกต้องไหมคะ
ในช่วงสามสิบวันที่ผ่านมาเนี่ย
แต่ลุงพลเป็นคนเอาศพมาที่กรุงเทพเป็นคนแบบ

ค่ประโยคเดียวเรื่องเสื้อฉันเห็นผู้วิเศษเอ้ยหมอดูเอ้ยพระเอ้ยออกมาพูดอู้นั่นน่ะที่ผู้วิเศษตามหากันหาอะไรแองจี้เสื้อ เพราะว่าคิดว่าไอ้เสื้อน่ะน่าจะมี ดี เอ็น เอ น่ะจะมีนู่นมีนี่ติดอยู่ในเสื้อถูกต้อง เสื้อ
เนี่ยคดีมันยังไม่จบนะยังไม่ขี้คายรีบเผาเสื้อทำไม
มันอาจจะเป็นแบบช่วยในหลักฐานในคดีก็ได้
แต่เขาไม่ได้หมายความว่าเสื้อตัวที่เป็น

แต่เขาบอกว่าลองย้อนกลับไป วันที่ตำรวจเนี่ยมาค้นบ้านลุงพลเว้ย
เขาพูดอย่างนี้เลยเขาก็บอกว่าตอนนี้ถ้าสมมุติดูจริงวันที่ตำรวจมาค้นบ้านลุงพล
ซึ่งเราถ้าสมมุติใครติดตามไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยเขาจะได้ดู
เขาบอกว่าตอนนั้นตนเองเนี่ยตนเองนี่ก็คือหมายถึงคุณยายของน้องชมพู่อะนะ
ก็ยังใจสั่นอยู่นะ ตนเองยังคงยืนยันไม่ปักใจเชื่อว่าลุงพลก่อเหตุ
ลุงพลถ้าสมมุตินับจริงก็คือลูกเขยถูกต้องไหม

เป็นลุงเขยไม่ใช่ลุง เขาเรียกว่าอะไรนะลูกเขย

เป็นคนก่อเหตุแน่นอนเป็นไปไม่ได้ลุงพล

ของลุงพลเนี่ยเป็นคนที่รักหลานมาก
ประกอบกับเวลาที่ลุงพลใช้ชีวิตเนี่ยนะฮะช่วงเกิดเหตุที่น้องชมพู่เนี่ยหายไปอันนี้เราขอ
ช่วงนั้นถ้าสมมุติใครดูติดตามไทยรัฐนิวโชว์แล้วคนที่ติดตามข่าวนี้มาตลอดเนี่ยไอ้ช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย

ตอนนั้นมีพยานบุคคลเลยนะว่าลุงพลเนี่ยอยู่ที่สวนยางนะ
ซึ่งตนเนี่ยอยู่ตรงข้ามสวนยางลุงพลพอดีเลย
ไม่รู้ว่าจะเอาเวลาที่ไหนไปทำร้ายชมพู่ได้ยังไง
เพราะน้องอยู่จากบ้านแล้วหายจากบ้านไป ถูกต้องป่ะเขาบอก
ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในกลุ่มกับลุงพลในขนาดนั้น
แต่ตนนะฮะก็ได้ยินเสียงลุงพลตะโกนชักชวน
คือคนที่อยู่แถวนั้นว่าจะไปส่งพระ
ซึ่งแม่แม่ถอนก็คือคนในหมู่บ้านแถวนั้นนะฮะ
ก็ตกลงรับปากว่าจะไปด้วย
จากนั้นก็ยังเห็นทั้งหมดเนี่ยช่วยกันหยอดน้ำกรดใส่ต้นสวนยาง
พอนึกออกไหมครับนี่นี่นี่คือนี่คุณดูนี่นี่

เขาบอกว่าซึ่งแม่น้องชมพู่เนี่ยก็ยังอยู่
เท่าที่จำได้น่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณสักเก้าโมงเก้าโมง

ตนก็มานั่งคิดว่าลุงพลเนี่ย
จะเอาเวลาที่ไหนไปก่อเหตุ

อันนี้คือไทม์ไลน์ทั้งหมดที่ไทยรัฐนิวโชว์ของเราเนี่ย
พยายามสรุปขึ้นมาคุณดูดีนะฮะนี่นะฮะไม่มีเวลาไหนที่จะไปก่อเหตุได้
โดยเทียบเลยว่า เดินเข้าไปขึ้นเขาไปเจอศพเนี่ย
การเดินขึ้นเขาไปเจอศพเนี่ยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
แล้วลุงพลเนี่ยจะเอาเวลาที่ไหนไปก่อเหตุส่วนที่แม่น้องชมพู่สงสัยว่า
เวลาไปรับพระคือแม่เขาก็สงสัยว่า อ้าวทำไม ไปรับพระเนี่ยนานจังเลย อืม กี่นาทีนะอืม
ทำไมไปรับพระเนี่ยนานจังเลยซึ่งตนเองเนี่ยไม่ทราบว่าช่วงเวลาไปส่งพระเนี่ย
เท่าที่คุยก็รู้ว่าลุงพลเนี่ยมาอาบน้ำนะฮะป้าแตนอาบน้ำใครอาบก่อนไม่แน่ใจ
จากนั้นลุงพลก็ไปรับพระฟังแล้วก็อยากจะรู้เลยว่า
ลุงพลเนี่ยจะเอาเวลาไหนเนี่ยไปแบกน้องชมพู่ไปขึ้นคือ เอาขึ้นไป ชั่วโมง ขึ้นใน บนนั้น ขึ้นเขาไปใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
ไม่มีช่วงชั่วโมงนี้ในตารางของลุงพล
ละเอียดเพราะว่าเราด้วยข่าวใส่ไข่เราไม่ได้ไปติดตามข่าวนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น
แองจี้ถูกต้องไหม ตัวละครมันจะเยอะ เรารายงาน
โดยเฉพาะวันนี้ตัวละครจะเริ่มเยอะขึ้นอีก

เออเนอะ พี่อุ๋ยเดินขึ้นยังเหนื่อยเลยอะ

คุณแม่ต้องไปหน่อยเพราะคุณแม่ สื่อสารวิญญาณได้ อ๋อมึงไปคนเดียวสิแอง จี้อีบ้า

ผู้วิเศษที่ไปบ้านน้องชู่หายไปไหนกันหมดคะ
บอกว่าเนี่ยผู้วิเศษหายไปไหนกันหมดคะ

แล้วข่าวที่บอกคุณหนุ่มจะลงพื้นที่ไป
พี่หนุ่มไปยังไงไปหรือเปล่า
ลือกันไปใช่ไหมหนุ่มไม่ได้พูดอะไรเลย

บอกว่าหลายครั้งที่ไปหาหมอทำคือ

จะมีคนทั้งหมอทำหมอดูพระเนี่ย
นะครับก็บอกว่าหลายครั้งเนี่ย
สังเกตลุงพลเวลาตอบคำถามแววตา
ไม่เลิกลักเลยแม้แต่นิดเดียว

พูดได้ทุกคนคนไปหาทุกวันอะเออเหนื่อยอะ

อยากให้อาจารย์เรนนี่ลงพื้นที่จังเลยค่ะ

ความขอโทษที่ความเชื่อของเรนนี่ทำให้หลายคนไม่สบายใจ

นางขอโทษแล้ว วันนี้ นะฮะคนโคราชก็เตรียมบอก
แจ้งจับคุณเรนนี่แล้ว

เดี๋ยวจะติดตามต่อว่าเรนนี่มีอะไรต่อ
ซีซั่นหน้าเดี๋ยวไทยรัฐนิวโชว์เขาจะสรุปให้คุณฟัง

เดี๋ยวลูกชายผอโรงเรียน

ผู้ชายผอโรงเรียน

ไปกล่าวหาว่าพ่อเขาเป็นเปรต

ก็สองคนเลยตอนนี้คือ อะไรนะฮะ ไอ้ย่าโมนี่คดีเคสไหน ย่าโมนี่
ตอนประมาณสักประมาณสักเออย่าโมงข่าวนี้ประมาณสักประมาณสี่โมงกว่าห้าโมงก่อนห้าโมง น้องต้องอ่านข่าวครับพี่พูดคนเดียวไปครึ่งชั่วโมงครับ ไปดูคลิปย้อนไปกับที่เขาทำอันนั้น
ไม่วันนี้เราอัปเดตสถานการณ์กันนิดหน่อยคุณผู้ชมค่ะนะ
ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือสบคก็ได้รายงานสถานการณ์ในประเทศไทยนะคะ
พบว่าวันนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อราย ใหม่ค่ะยอดผู้ป่วยรวมติดเชื้อก็อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ห้า ราย หายป่วยแล้วไม่มี ติดเชื้อ ในประเทศเป็นศูนย์ติดต่อกัน สี่สิบสาม วัน แล้วค่ะนี่แหละ มดดำดีด กาแฟ อ่า ไม่มี ทั้งติด ทั้งตายไม่มี เย้
เราอย่ากาดตกกันนะคะ เราไม่กาดตกเราก็ใส่หน้ากากอนามัยหน่อย
บอกว่าเมืองนอกอะระลอกแรกยังไม่ไปนะบางประเทศนะอย่างอเมริการะลอกสองมาที่ไม่เรียกว่าไปไม่เรียกระลอกสองมั้ง
เราล้างมือล้างมือล้างมือใส่หน้ากาก ใช่เนี่ยบางคนไม่สวมหน้ากากอนามัยแล้วยังจะแบบว่าไปซื้อของในแบบว่าร้านสะดวกซื้ออะไรแบบนี้
พอเขาล็อกประตูบอกเขาไม่ให้เข้าไปเลียกระจกเขาเฉยเลย ไปเลียกระจกเขาเฉยเลยดูสิก็เขาก็ทำตามกฎอันนี้เราก็ต้องเข้าใจกันด้วยอะเนาะ ในระหว่างที่แองจี้เล่นทวิตเตอร์
แต่ก็เธอตื่นเต้นไหม

เพราะว่าเขาอยากมีครอบครัวที่แบบสมบูรณ์ชัดเจน
ก็คุณแม่เป็นคนไม่มีจิตใจไงคุณแม่มีคู่ไง
แอบดูไว้อยู่ ทำไมขึ้น ไหนเล่าสิ เยอะแยะ
เอามาเพื่อหนูงง พี่ไปไหนมา

ฉันรุดกลับไปต่างจังหวัดไง

ประเจิดประเจ้อจนมดดำเนี่ยจน
วันนี้คุณรู้สึกยังไงมีแฮชแท็กว่าสมรสเท่าเทียม
บางคนเขาก็เหมาะสมกับสำหรับกฎหมายนี้นะฮะ
แต่บางคนก็บอกเฮ้ยคนไทยก็เริ่มตื่นตัวกันจริง
เพราะว่าคนเราไม่ใช่มีแค่ผู้หญิงกับผู้ชาย
วันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วพักกันสักครู่ฮะ
มีออร่าแบบเบลล่า มาแฮชแท็กสำหรับ
สมรสเท่าเทียมของวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ
แต่ต้องบอกเลยว่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยเลยนะคะ
หลังจากที่สภาเปิดรับความคิดเห็นร่างพรบด้วย

สำหรับสมรสเท่าเทียม
ชวนให้ชาวโซเชียลเนี่ยนะคะออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ
เรื่องนี้นั่นแหละการแก้ไขกฎหมายสมรสเพื่อให้บุคคลธรรมดานั้น
สามารถที่จะมีการมั่นหรือว่าสมรสกันได้อย่างถูกต้องตาม
กฎหมายไม่ว่าจะเป็นต่างเพศหรือว่าจะเป็นเพศเดียวกัน
เลย เพื่อผลักดันความเท่าเทียมในการสมรสของคนทุกเพศเลย ประเด็นนี้แหละ
สืบเนื่องมาจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเขา
มีการเปิดรับความคิดเห็นร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่นายธัญวัฒน์กมลวงวัฒน์
นะคะสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรกับคณะเนี่ยเขาเป็นผู้เสนอเพื่อ
แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับหนึ่งหลัก
ทั่วไปมีบับห้าครอบครัวและบับหกมรดกสาระสำคัญหลักของร่าง
พระราชบัญญัติฉบับนี้ก็คือว่าการเสนอขอแก้ไขเพื่อให้บุคคล
ธรรมดาทั้งเพศเดียวกันหรือต่างเพศสามารถทำการมั่นแล้วก็
สมรสกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งเมื่อบุคคลธรรมดาได้
มั่นหรือสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยเขาก็จะมี
สิทธิ์แล้วก็มีหน้าที่ระหว่างคู่สมรสตามประมวลกฎหมายแพ่ง
และพาณิชย์ในเรื่องต่างซึ่งเดิมเนี่ยนะคะเขากำหนดเอาไว้
ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคู่
สมรส ส่วนทรัพย์สินคนก็อยากรู้ว่าถ้าสมมติแล้วยังไง ส่วนทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาเป็นทรัพย์สินระหว่าง
คู่สมรสรวมถึงการแบ่งมรดกของผู้ตายที่มีคู่สมรสอีกโดย
ได้ขอแก้ไขถ้อยคำในหลายมาตราที่ประมวลกฎหมายแพ่งและ
พาณิชย์บัญญัติเอาไว้ บอกว่าสามีและภรรยาเป็นคู่สมรสและการมั่น
ให้บุคคลเพศเดียวกันหรือต่างเพศซึ่งมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ทำการได้
ต้องสิบเจ็ดปีนะ แล้วก็เสนอกำหนดคำศัพท์ขึ้นมาใหม่เป็น เองเหรอ
ผู้มั่นแล้วก็ผู้รับมั่นแทนคำว่าชายแล้วก็หญิง ก็คือ ชัดเจนไปเลย และหญิง อ่า
ก็คือผู้มั่นกับผู้รับมั่นจะเป็นเพศอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ของ
ก็เหมือนแบ่งเพศนั่นแหละคือผู้ให้กับใช่ไหมผู้รับ ผู้มั่น
ผู้เอาตังค์ไปให้กับผู้รับตังค์ของมั่น ใช่แต่ไม่ได้ระบุไง
ก็คือแทนแทนชายและหญิงไปเลยแล้วก็แบบของการมั่นให้ผู้มั่นส่งมอบ
หรือว่าโอนทรัพย์สินให้กับผู้รับมั่นในส่วนของเรื่องสิทธิและหน้าที่ระหว่าง
คู่มั่นยังคงตามหลักเดิม ก็มีแก้บางอย่าง ก็เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนเพศ
เอาง่ายว่าเป็นเพศเดียวกันได้ ซึ่งบาง คนอะเขา ไม่ต้องระบุ มาว่าเป็นหญิงหรือชาย
ก็ได้เหมือนกันถ้ายกเลิกมั่นก็ต้องให้ค่าเสียหายใช่ไหม
มันก็เหมือนชายจริงหญิง แท้นั่นแหละแต่แค่เปรียบ เพศ บัญญัติ ศัพท์ เพราะว่าเหมือน กันเพียงแต่ บัญญัติ ศัพท์ อืมอืม
ผู้มั่นและผู้รับมั่น ใช่ผู้มั่นและผู้รับมั่น
อย่างบางคนบางคนเนี่ยอย่างตัวเราเองเนี่ยนึกออกปะล่ะ
เธออยากแต่งไหม สมมุติว่าเธอมีแฟนสำคัญ
หนูมากในการพี่หนูยังไม่ได้อะ

จริงหนูยังแบบว่าหยุดไม่ได้อะ
เกี่ยวอะไรวะ ที่ไม่อยากหมายถึงว่าไม่อยากไม่อยากอยู่คนเดียว

อยากจะอย่างพวกก็ต้องแบบว่าทำงานให้เยอะที่สุด
แล้วก็เก็บเงินไว้รักษาตัวเองในยามแก่

คนทั้งเพศหญิงเพศชายตอนนี้คิดแบบนี้เยอะนะ

แต่บางคนที่เขาอยู่กันเป็นคู่อะพี่

บางคนก็อยู่กันเป็นคู่มันก็จะคิดถึงชีวิตบ้านปลายแล้ว
อย่างชีวิตเกย์ชีวิตอะไรอย่างพวกหนูเนี่ย
นึกออกป่ะแกไปใครจะมาเลี้ยงดูลูกหลานก็ไม่มี

นึกออกไหมล่ะ หญิงชายเขาก็อยู่กันเป็นเพื่อนพอแก่ไปแล้วอะ

ใครที่ดูแลและกลุ่มมือฉันในวาระสุดท้าย

พยาบาลที่มาวัดความดัน ฉันตายเร็วเลย

แล้วพี่รุษไปนั่งกุมมืออยู่นะคุณแม่

ใช้ทำงานอีกสองปีป๊อกค่ะ

ค่อยๆ อย่างเดียว แล้วคุณ
คุณรุ๊ดก็บีบมือไว้นะเป็นซะ

คนเพศเดียวกันว่าจะเป็นหญิงหญิงหรือว่าชายชายเนี่ย
เขาก็อยากแต่งงานกันเหมือนกันใช่ไหม แต่เขาอยู่กับคู่ที่เขาอยู่ครอบครัวจ

จริงนะตอนนี้เนี่ยใครที่สนใจก็สามารถ

อันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยคือต่อไปเนี่ยก่อนที่มันจะเข้าพรบงพรบอะไรทั้งหมดเนี่ย
ก็จะมีการสอบถามประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะฮะ
ที่คนไทยทั้งหมดในฐานะเราเป็นคนไทยมีโอกาส
แสดงความคิดเห็นว่าคุณเห็นว่ายังไงนึกออกป่ะ
อย่างช่วงต่อไปมันจะเป็นอย่างนี้ว่าคุณจะมีโอกาสความคิดเห็น
เข้าไปในเว็บไซต์ได้ค่ะเดี๋ยวต้องขึ้นเว็บไซต์ให้คุณผู้ชม
จะได้ลองเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ
มันอ่านว่าเดี๋ยวรถเมย์อ่านผิดไง
dot th ก็คือของสภา นี่ ของ Parliament น่ะเนาะถูกแล้วเนาะ ก็ Parliament นั่นแหละ ของสภาเนี่ยแหละ ซึ่งเราจะเห็นว่าวันนี้ Parliament ของนั่นแหละก็คือ
เขาออกมาสนับสนุนกันพอสมควรนะเกี่ยวกับเรื่องนี้
มันเป็นกฎหมายทันสมัยคุณแม่คือแบบเอาตรงประเทศที่แบบนี้เขาก็มีกันหมดแล้ว
ก็ยอมรับเรื่องนี้กันหมด บางประเทศยอมรับบางรัฐ
ส่วนใหญ่แบบนอกจากอเมริกาอย่างที่อื่นก็เริ่ม
แต่งงานที่เนเธอร์แลนด์ อันนี้นานแล้วอันนี้ให้นานแล้ว
ยังไง เนียนจริง ๆ ถึงขนาดจะต้องมีการตั้งรางวัลนำจับเนี่ยห้าพันถ้ากระทืบเอาไปหมื่นหนึ่งว่ะ
จับอย่างเดียวห้าพันถ้ากระทืบเนี่ยเอาไปหมื่นนึง
กลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์กันสนั่นโลกออนไลน์ครับหลังจากคุณสุชาตินะฮะ
ทำไมหัวเราะหัวเราะชื่อนี้ทำไม
ของเจ้าของร้านขายยาพร้อมระบุข้อความว่าใครเจอผู้ชายในรูปดูคุณดูพฤติกรรม โอ้หน้าเห็นชัดปาก หน้า
เลยเอาไปเลยปั๊บสั่งยาปุ๊บเอาเลย ปั๊บเนียนไหมล่ะ เนียนแล้วออกไปเลย

ไม่ซื้อยาออกไปเนียนอย่างนี้เลยไม่สนใจด้วยมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่านะฮะ
ปรากฏว่า เขาถึงขนาด โกรธมากว่าใครเจอผู้ชายในรูป แจ้งเบาะแสมา อืม มา ด้วยกันไหมสองคน อืม
รับเงินรางวัลนำจับไป ห้าพัน บาทถ้าเจอแล้วช่วยกระทืบสั่งสอนให้หน่อยเนี่ย
จะให้อีก หนึ่งหมื่น บาท พิกัด บริเวณซอยรามคำแหงหกสิบห้าหรือซอยมหาดไทยเนี่ยแหละแหม ใจร้อน
โดยในคลิปนะฮะถ้าคุณจะดูดีเนี่ย เป็นชายร่างท้วมเดินเข้ามาทำทีถ้าจะซื้อสินค้าในร้านขายยาแห่งนี้
หลังจากนั้นปุ๊บเจ้าของก็ไปหยิบยามาให้จังหวะนี้แหละฮะชายร่างท้วมก็ทำทีเหมือนจะหยิบสินค้าที่ทางร้านเนี่ยมาวางไว้ให้นะฮะ
อืมนะ เราก็หยิบกันเห็นกันอย่างนี้เลยคนเราเนอะ
เป็นเรื่อง เด็กสองหมาสองตัวใช่ไหม ห้าหมื่นกว่าบาท บีบีกับโบโบเป็น French Bulldog นี่ไงเขาหน้าตาก็มีส
หน้าตาดี เฟรนช์บูลด็อกมันแพงจะตายหายไปจากวัดผาลาดที่เชียงใหม่นะคะ
แล้วก็ประกาศว่าหาหาให้หน่อยหมาหายไปภายหลังพบว่ามีหญิงสาวสองคนมาอุ้มไปจากริมถนน
ห่างจากวัดไปสองกิโล อ๋อนางออกมาจากข้างนอกนางออกมาจากข้างนอก
โอ้ยตกใจตกใจวันนี้นายวีรพงศ์ก็ตามไปรับสุนัขทั้งสองตัวคืนมาจากบ้านหลังหนึ่งที่ลำพูนไปถึงลำพูนเลย
ล่าสุดวันนี้ค่ะนางสาวสาวรักษ์อายุ ยี่สิบสี่ เป็นคนที่นำสุนัขไปเลี้ยง ได้เดินทางไปที่สภ.เมืองเชียงใหม่เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง
และขอลงบันทึกประจำวันแสดงความบริสุทธิ์ใจที่เกิดขึ้นในกรณีที่เกิดขึ้นในวันดังกล่าวเนี่ยมีคนพบ
ไอ้เบบีเนี่ยนะฮะสองตัวโบโบกับบีบีเนี่ยอยู่ข้างทางก็เลยจอดแวะดูเข้าใจว่าโดนทิ้งก็มันอยู่ข้างทางไง
ก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายด้วยความเป็นคนรักสุนัขก็เลยอุ้มไปเลี้ยงเพราะสงสาร
ยืนยันว่าขณะที่พบสุนัขทั้งสองเนี่ยไม่มีปลอกคอ นางสาวสาวลักษณ์ก็ เพิ่มเติม ว่าเออกรณีที่เกิดขึ้นมีการ โพสต์ข้อความด้วยคำ รุนแรงอืม เออเป็นเรา เราก็อุ้มกลัว เนาะ มันเดี๋ยวมัน อันตราย

ขอมาลงบันทึกประจำวันเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
โดยยืนยันว่าไม่ต้องการดำเนินคดีกับใคร
แต่ต้องการให้เจ้าของโพสต์ที่ตามหาสุนัขเนี่ย

เพราะว่ารุนแรงเหลือเกิน สองกิโลได้ ได้ แล้วมันออกมาจากวัดมันมาอยู่ข้างถนนมันก็เดินเดินเดินออกมา แถว ฝาง แถวฝางจากเชียงใหม่ไปเชียงรายอะเขาเป็นฟาร์มหมากันเยอะนะ
แล้วหมามันชอบหลุดออกมาอยู่ข้างถนนอย่างนี้จริงแต่จริงๆถ้าเราเห็นเราก็กลัวเขาโดนรถชนไงเราก็เอาถ้าเราเลี้ยงอยู่แล้วเราก็อุ้มมา ๆถ้าคน

แล้วน้องหน้าสกุลน่ารักด้วยไงดูสิเห็นไหม ดี หน้าตา แพงแน่

ดูแผ่นอกดูหัว สองตัวห้าหมื่นกว่าบาท
นับว่าถูกนะไอ้มดถ้าสองหมื่นกว่านับว่าถูกนะมัน

ถ้าแบบว่าหัวดูแผ่นอกดูหัวดูอะไร

นี่คือเอาไปถวายวัดใช่ไหม

แล้วพอไปหาไม่เจอก็เลยต้องไปตามหาเนี่ย
ใครเอาไปถวายวัด นายวีรพงศ์วีระกสิทธิ์ศรีวิชัย เอาหมาเฟรนช์บูลด็อกไปถวาย
ก็คือหลวงพ่ออาจจะอยากเลี้ยง ใช่ไหมแต่มันก็ต้องมีการแบ่ง นะ
ชนชั้นกับอารามด็อกตัว ไม่เป็นไรก็อยู่ได้แหมเอ้าช่วงหน้าดีกว่าคุณผู้ชม

มีคนไปถามเขาว่าทำไมดูหน้าแก่จัง

สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรมิสทีน ใช้นิดเดียวฟัน
เอามา
เป็นนางเอกที่มักโพสต์รูปออกกำลังกาย
คุณไอ้ขวัญเขาชอบโพสต์ภาพออกกำลังกายพร้อมใบหน้าสดใส
แบบว่าเหมือนเอาจริงไม่แต่งหน้าเนี่ยให้ผ่านอยู่เสมอเนี่ย

ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็เจอคนมาคอมเมนต์ว่า
ทำไมดูแก่จัง ซึ่ง
ขวัญนางบอกเรื่องนี้นางจะยอมไม่ได้
นางจะไม่ปล่อยผ่าน
เข้าไปเม้นตอบคำถามสุด

นี่นะฮะ น้องขวานโอ้ยผอมมากอะ

ปกป้องว่าตัวจริงเนี่ยขวัญยังสวยสวยจริงนางยังสวยอยู่นางยังเป๊ะอยู่
นะฮะสวยกว่าที่เห็นแล้วก็เป็นคนที่ไปออกกำลังกายหน้าสด
โดยไม่แต่งหน้าเป็นปกติอยู่แล้ว
แก่จังวะ พี่ แต่แต่

เขาก็เรื่องของเขาเองนะใช่ป่ะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มีคนอื่นลง
น้องขวัญยังไม่แก่นะพี่ว่าไปที่มุมกล้อง

พี่ขวัญตอบน่ารักจังแต่คนถามไม่น่ารักเลยถามแรงมาก

ฟิลเลอร์ฟิลเตอร์ไหนสำคัญกว่ากัน

พี่มด
ทีมันอาจจะต้องมาคู่กัน

ระหว่างสมมุติเราไปเจอคนข้างนอกเนี่ย

เขาชอบระหว่างระหว่างเขาบอกว่า
อุ๊ยทำไมตัวจริง

ไม่ทำไมตัวจริงสวยกว่าในทีวี
หรือทำไมในทีวีสวยกว่าตัวจริงคะ

ช็อกนะคะคุณแสดงว่าฟิลเตอร์ล้วนไง

ต่อแหละไม่มีแองจี้พูด

ไม่ใช่อยู่ดี ก็ดึง มาเฉย เอาตรงเพราะคุณ แม่น่ะ เหมือนหลอกกูไปต้อง ไปแว้งนู่น

มาถึงฉันทำไมมันขุดหลุม คือหนูเจอคุณแม่ทุกวันไง
แต่เวลาเรากลับบ้านเนี่ยเราดูรายการคุณแม่อย่างนี้ตอนกลางคืนอย่างนี้
คือหน้าคุณแม่คือเชฟมากคือแบบมันสวย

ไม่ได้กล้องรักฟิลเลอร์อันนี้กูฟิลเลอร์กับโบท็อกซ์นั่น

พี่มดเขาไปหาคุณหมอตลอดเราแอบรู้อยู่
ถ้าอย่างนั้นมันแยกไม่ออกระหว่างช่องสามสิบสองหรือช่อง
ตอนที่พ่อฉันเป็นประธานในสภาอยู่
แล้วก็ถ้าสมมุติยืนใส่สูทมันแยกไม่ออก

แต่บางคนอะตัวจริงหล่อมากดาราบางคนนะตัวจริงหล่อมากแต่แบบกล้องไม่รักไง ยกตัวอย่างยกตัวอย่างมาทางไลน์สิ ไม่ไม่ต้องทางนี้ไง โอ้ยเอาอีกแล้วเนี่ยพี่อะ พี่เนี่ยหาทำอยู่เรื่อยเลยอะอืมเอามาอันนี้คู่
ดีกว่าเขาเรียกว่าไม่มือ ไม่มือแล้วไม่หวือหวาแต่น่ารักณเดชน์กับยา
ย่าค่ะสองคนนี้ไปทำบุญอย่างที่พี่มดดำบอกว่าไปฉะเชิงเทราแฮชแท็กในทวิต

เป็นคู่รักที่ผันตัวจากคู่จิ้นสู่คู่จริง
สำหรับคุณณเดชนคุกิมิยะกับยายาอุรัสยา
แล้วก็มีโมเมนต์ชวนกรี๊ด
มาฝากแฟนคลับอยู่เสมอนะคะ

พระที่วัดเขากระดานจังหวัดชะเชิงเซาค่ะ
ซึ่งทางเพจวัดเนี่ยเป็นผู้โพสต์ภาพบรรยากาศอบอุ่น
ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุกับทั้งคู่ไปด้วย
ขอโทษที่โฟกัสที่กล้ามแขนมากกว่าบา

สายฟ้าปรากฏว่าตอนนี้นะฮะสายฟ้ากับพายุเนี่ย

สายฟ้าที่ลงรูปเดียวอะ

ตัดเลยอันนี้น่าจะตัดเฉพาะเลย
อันนี้ของแบรนด์อะไรตัดให้ใช่ไหม

นี่ดูเจ้าคนน้องตัวใหญ่กว่าพี่หนึ่งเท่าตัวแล้วนะคะ คุณพ่อ ก็เท่ ใช่

อาจจะให้ดูรูปสายฟ้า กระเป๋าที่นางถือใบละล้านกว่า
ขอรูปสายฟ้าที่เปรียบเทียบกับหน้าชมพู่หน่อย
ปรากฏว่าหน้าเหมือนชมพู่ตอนเนี้ย
อ๋อนี่ไงแม่หน้าเหมือนชมตอนเด็กมากเห็นไหม เหมือนฝาแฝด เหมือนเลย เหมือนเลยว่ะพี่ ส่วนเจ้าคนเล็กพายุก็หน้า

กันใช่ไหม ดูดิ ตายแล้วยิ้มเยิ้มตาเตอเหมือนกันหมดเลย บอกมาสิว่าไม่
ได้มาคนละคนเนอะ ดีอะน่ารักอย่างนี้

พี่ชมเขาเขียนแซวลูกตัวเองด้วยไง

มันไม่ทำอะไรกันพี่มานั่งดูเด็กคู่นี้
มันดูกันทุกคนไอ้ปงไอ้ปานพวกไอ้องค์
ไม่ทำจนเออพวกแกทำอะไรก็ไม่ทำงานกันเหรอ

นั่งดูเด็กแฝดนี่จริง ยายทำกับข้าวอะ

พายุดูยายรอกินอาหารแค่นี้ก็ขำแล้ว
เขาจะมีคำพูดอะไรแบบน่ารักไงพี่
ก็นี่แหละแฮชแท็กระดับประเทศของสายฟ้า

ตีกันบ้างไหมแองจี้เวลามาตีกันไหม

โอ้น่ารัก คนเล็กกินอะไรชอบชอบแบ่งให้พี่

จริงเหมือนฝาแฝดเลย

พี่เอไงพี่เอสุภาชัยไงที่ เป็นเหมือนฝาแฝดได้ยัง

ดูหน้าไอ้ชมแปลกไหมล่ะ

อันนี้เธอมีก๊อตจักรพันธ์เรื่องหนึ่ง
วันนี้นับเป็นอีกหนึ่งพี่ชายใจดีของน้อง

ตอนนี้ยังคงทุ่มเทกับงานเพลงลูกทุ่งอยู่

กว่าแบบว่า เขาบอกว่ามีเกือบ โชว์ทุกคืนใช่ไหม
ทุกวัน ทุกวันก็เป็นอย่างนี้ตลอดตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น
คือแค่เฉพาะรับงานโชว์อะก็เต็มแล้วอะ พี่ก๊อตดูเด็ก ไม่ต้องมาออก
พี่ก๊อตเนี่ยได้โพสต์ข้อความในไอจีนะฮะ
เป็นข้อความตัวใหญ่ว่ามารยาท
พร้อมกับแคปชั่นว่าสะกดเป็นไหม
ไอ้นักร้องรุ่นลูก มีแฮชแท็กไม่ไหวจริงๆ ขอไอจีพี่
งานนี้ทำเอาหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันแบบว่า
รัวๆทั้งก๊อตก็ได้ลบโพสต์นั้นออกไปจากไอจีเรียบร้อยแล้ว เอาเหรอ

กลายเป็นว่าพอโพสต์อย่างนี้คนก็จะอยากรู้ใช่ไหมว่าใครอะไรแบบนี้

ไรช่างกล้าหลิวอาจารยาก็มาเขียนไหม
ใครช่างกล้ามีใจโอ้โหเข้ามากันเต็มเลย
แต่ทุกที่พี่ก๊อตเขาไม่ค่อยขึ้นอะไรอย่างนี้นะคุณแม่

ใครมาเรียกพี่ก๊อตว่าลุงโกรธฉันโกรธ

ดูสิกี่ปีกี่ปีก็น่าเป็นเด็กอยู่เห็นไหมล่ะ

ลุคนี้เขาเรียกว่าทำไอจีแตกสวยเผ็ดขึ้น
ขึ้นแฮชแท็กทวิตเตอร์เลยอะวันนี้
ลองดูค่ะว่าเป็นรูปไหนนะคะ

พอแล้วพอแล้ว คนขึ้นกล้องจริงนะ
นี่ ต่อต่อ

แต่เขาเป็นคนแต่งได้หลายแนวเนาะ หลายแนว

อันนี้เป็นแบบผอมมากเลยเนอะปากสีนี้สวยงาม ผอมลงเยอะเลยอะ

โอเค ปากนี้สวย

ก็ตอนนั้นไงเรื่องเงียบพี่เหมียวไงที่ไปบอกว่าพี่เวียมาตามเฝ้าน้องเบลล่าที่กองอะ
เขาไม่ได้เข้ามาถ่ายรูปอันนี้ก็โอ้โห อยู่ดีก็ จุดไฟ โอเคฮะกลับมาเจอกันใหม่
กลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้เราไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ